ผู้ชมค่ะนับถอยหลังอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ
เตรียมจูงมือกันเข้าพิธีวิวาได้เลยจ้า
คู่นี้บอกเลยนะคะว่าโด่งดังจับมือกันดังมากเลยนะคะ
เตรียมจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้แล้วจ้ะ

ของทั้งสองคนนี่แหละหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อย
ซึ่งทั้งสองคนเปิดใจเล่าให้เราฟังนะคะถึงวันก่อนวิวาว่า
โอ้ยพี่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลย

ที่ในที่สุดเนี่ยก็มีวันนี้จากคู่จิ้นสู่คู่จริง
พร้อมกับขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ
ที่เป็นจุดเริ่มต้นไงทำให้เกิดความรัก
คือคู่นี้นะแสดงบนเวทีแล้วยังไงแฟนข้างล่างเนี่ยเชียร์
หอมเลยกอดเลยหอมเลยกอดเลยตอนแรกเป็นคู่จิ้นตอนนี้มันสปาร์ค
เป็นคู่จริงซะได้ส่วนกระแสข่าวต่างๆที่ดราม่าเข้ามานะคะ
หาว่าคู่นี้จะรักกันจริงหรือเปล่า
เอ๊ะรักกันเฉพาะเรื่องธุรกิจเท่านั้นละมั้ง
เอาใจ เอฟ ซี หรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะดราม่าไม่จริง
แต่ว่าเรื่องความรักของทั้งสองคนเนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะแล้วก็ใกล้วันดีๆของทั้งคู่แล้วนะ
จะมีเวลาเข้าคอเจ้าสาวหรือเปล่าโดยเฉพาะค่ะซ้อแอนตอนนี้งานคอนเสิร์ตโอ้โหเยอะมากแน่นมาก
แต่ก็หมดห่วงนะคะเพราะว่าเรื่องความสวยความปังเนี่ยซอแอนเขาบอกมาว่าเออฉันมีเวลาดูแลตัวเองจ้ะ
รวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมต่างจัดเต็มไม่มีพร่องแน่นอนค่ะ
เรามาถึงวันนี้กันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุยกันตลอดแล้วก็แบบมันมันเป็นเรื่องที่ที่ที่เป็นไปได้ยากมากในแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยจน
จนมันมีวันนี้เราก็แบบเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเราก็มีเวลาดูแลตัวเองปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าในช่วงในในช่วงวันพิเศษแล้วก็แล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึงเออใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูในส่วนของในส่วนของชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าเขาแต่งตัวแต่งหน้าดูแลตัวเองทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงสวยแน่นอนนะคะทั้งหมดทั้งมวลค่ะ
รัฐของเราได้บัตรเชิญมาแล้วไปร่วมงานแน่ อะไรไม่รู้
เคลมก่อนแล้ว คุณ เออ